เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีปีนเกลียว
รุ่นพี่จ้วงแทงเด็กสิบสี่ตายอนาถในพื้นที่จังหวัดพยาวค่ะ
เหตุการณ์ที่คนก่อเหตุทั้งสองฝ่ายเป็นเด็กเป็นเยาวชนนะคะ
เป็นรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องกันแต่สุดท้ายรุ่นพี่ไม่พอใจ
หาว่ารุ่นน้องไม่ให้ความเคารพปีนเกลียว มีการจ้วงแทงน้องอย่างตายสลด
แม้ว่าเพื่อนจะมีการยื้อชีวิตไว้นะคะแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ทัน
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมตำรวจสภ.เชียงคำรับแจ้ง
มีเยาวชนอายุสิบสี่ปีถูกแทงใต้ราวนมซ้ายเป็นแผลชะกัน
เหตุเกิดบริเวณฝ่ายน้ำบ้านทรายตะมนเวียงอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา
มีเพื่อนช่วยกันพาส่งโรงพยาบาลแต่ถ้าว่าไม่ทันการเสียชีวิตระหว่างทาง
พยานที่เห็นเหตุการณ์พาชี้จุดเกิดเหตุภายในสาราพักร้อน
พบขวดเบียร์และถุงขนมวางเกลื่อนให้การวันนั้นมีกลุ่มวัยรุ่นนัดกันมาดื่มกินกันที่นี่
แล้วเกิดมีปากเสียงจนแทงกันหลังเกิดเรื่องเพื่อนพยายามนำร่างเด็กชายวัยสิบสี่
หามส่งโรงพยาบาลพานั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ประกบหน้าประกบหลัง
แต่ทว่าไม่ถึงมือหมอ แต่ว่า บ้านน้องนั่นก็ตบตบตบต่อยต่อยบ้าห้องเวียเวียเวียอีไหน แม่ก็ได้ยิน
ตั้งนี่แหละแต่มือติดมันนี่ตกหมดเหลียงหมดอีแม่อยู่ในเหตุการณ์ตะเอีย
คดีนี้เป็นคดีละเอียดอ่อนเพราะทั้งเหยื่อและผู้ก่อเหตุล้วนเป็นเยาวชน
ฝั่งคู่กรณีเป็นนักเรียนมีกันห้าคนอายุไล่เลี่ยกัน
ตำรวจจึงเชิญตัวพร้อมผู้ปกครองและครูมาสอบปากคำ
ได้ความว่าเหยื่อคมมีดกับรุ่นพี่มีปัญหากัน
เรื่องไม่ให้ความเคารพกันมีการนัดเคลียร์กัน
ก่อนมีการชกต่อยจนบานปลายกลายเป็นจ้วงแทง
นายทิมใจทาสารวัตรกำนันเปิดเผยปูมหลัง

พบว่าปมเหตุเกิดจากคนตายไม่เคารพรุ่นพี่ตามรูปการ
สำหรับผู้ตายพักอาศัยอยู่กับตายาย
เป็นเด็กที่ไม่ยอมคนแต่ก็เป็นเด็กดีคนหนึ่ง
ที่คอยช่วยเหลือตายายทำมาหากิน
และยังได้ชื่อว่าเป็นเด็กเรียนดีคนหนึ่ง
จากไปของเหยื่อคมมีดสร้างความเศร้าใจให้กับทุกคน
โดยเฉพาะหัวอกคนเป็นแม่
ที่รับไม่ได้กับการจากไปของลูกที่ไม่มีวันหวนกลับ
แม่บอกไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้เสียใจในชีวิต
เท่ากับการสูญเสียลูกชายคนเดียว
นับเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของคนเป็นแม่
การดำเนินคดีกับคู่กรณีถูกทำอย่างรัฐกลุ่ม
เชิญทีมสหวิชาชีพและอายการร่วมสอบ
ก่อนมีการแจ้งข้อหาตามขั้นตอนกฎหมาย
ดับอนาคตลงที่โทษทันและความตาย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน